เรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องของอุบัติเหตุแต่ชาวบ้านคิดว่าเป็นอาถรรพ์
นะคุณผู้ชมตำรวจเขาขี่รถจักรยานยนต์ไป
ถูกสุนัขก็วิ่งตัดหน้าตำรวจเสียหลักรถไปชนแท่งบารีเออร์กับเสาไฟฟ้า
ทำให้เขาขาขาดนะครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้ชาวบ้านเขาบอกว่าเนี่ย
เป็นอาถรรพ์ของเจ้าปู่จอมนะครับเหตุเกิดมันอยู่ที่ถนนสี่เลน
หน้าร้านขายเสื้อผ้าริมถนนทหารเขตเทศบาลนครอุดรธานีครับ
ผู้ประสบเหตุคือดาบตำรวจพิบูลสนสายสิงอายุสี่สิบเก้า
เป็นผู้บังคับหมู่งานจราจรสพเมืองอุดรธานี
บาดเจ็บสาหัสขาขวาขาดจากเข่าลงไปเนี่ยขาดเลย
มีเนื้อกับหนังติดห้อยร่องแร่งอยู่ ที่บาดแผลฉีกขาดที่บริเวณต้นขา
นะฮะด้านในไปถึงรูทวารหนักครับคุณผู้ชมนะฮะ
ต้องขออภัยคุณผู้ชมทานข้าวอยู่นะนะเจ้าหน้าที่ก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาล
ค่ายประจักษ์ศิลปาคมแพทย์ก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
แล้วก็ต้องผ่าตัดขาอย่างเร่งด่วนเพราะว่าขาดแบบเยอะมากนะครับ
ซึ่งอาการก็ยังไม่พ้นภาวะวิกฤตนะครับ ในที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็ไปเจอรถจักรยานยนต์พังเสียหายแล้วก็ไปพบซากสุนัขสีขาวน้ำตาลเพศเมีย
นอนตายอยู่กลางถนน มีรองเท้าหนังคอมแบทข้างขวาของตำรวจท่านนี้ตกอยู่นะครับ
จากการสอบสวนนางสาวพรพันธ์วิทยายาวให้การบอกว่า เขาเนี่ยนะ
เปิดร้านขายแจ่วฮ้อนอยู่ริมฟุตบาทก่อนเกิดเหตุเนี่ยกำลังทำความสะอาดโต๊ะและ
ระหว่างนั้นก็เห็นตำรวจคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาจากในตัวเมืองอุดร
มุ่งหน้าไปยังถนนบายพาสอุดรขอนแก่นนะครับแต่ว่ามีหมาตัวหนึ่งวิ่งข้ามถนนตัดหน้าแบบกระชั้นชิด
ทำให้ตำรวจเนี่ยเขาเบรกไม่ทันก็ชนหมาอย่างจังรถเสียหลัก
ไหลไปชนกับเสาไฟฟ้าส่องสว่างบนฟุตบาท ทำให้ขาขาดนอนเจ็บ
อยู่กลางถนนก็รีบไปช่วยแล้วก็นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะฮะ
หลังเกิดเหตุตำรวจจราจรนะครับเสียชีวิตหนึ่งนายบาดเจ็บหนึ่งนาย
หลังเกิดเหตุนี้นะฮะคุณผู้ชมมีมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดเหตุการณ์ติดต่อกันหลายวันนะคุณผู้ชม
จะเป็นเรื่องของความเชื่อเรื่องของอาถรรพ์ก็ตามก็ว่ากันไป
สุดท้ายเนี่ยก็ต้องขับรถด้วยความระวังกันด้วยแล้วกันนะครับ